หมาตัวนี้มันรักและห่วงห่วงเจ้าของมาก
มันกลัวว่าเจ้าของเนี่ยจะยังติดอยู่ในกองไฟในบ้านที่ เกิดไฟไหม้ ค่ะ
มันออกมาได้แล้วนะครับแล้วมันก็วิ่งกลับเข้าไปไปอีกครั้งหนึ่ง
แล้วสุดท้ายหมาตัวนี้ถูกไฟคลอกตาย

นี่ครับคุณผู้ชมน้องชมพู่

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินท
เป็นบ้านของนายชัน
อาศัยอยู่กับเมียเขาแล้วก็ลูกของเขา
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับควบคุมไฟเอาไว้ได้

ทรัพย์สินสิ่งของมีค่าและเงินสดประมาณ ห้าหมื่น บาท

และที่น่าเศร้าไปเจอซากหมาตัวหนึ่งครับ
หมาถูกไฟคลอกตายชื่อว่าเจ้าโอเลี้ยง
เป็นหมาที่บ้านเนี่ยเขาเลี้ยงเอาไว้เป็นหมาพันธุ์ไทย ค่ะ

ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเขาไปทำงานรับเหมาก่อสร้างที่หมู่บ้าน
แล้วเพื่อนบ้านก็มาตามบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้ลุงกลับไปบ้านเร็ว
บ้านไฟไหม้แล้วก็เลยรีบกลับมา
เห็นไฟไหม้เขาก็ตกใจและกลัวมาก

คือบ้านทั้งหลังเงินทองสิ่งของมีค่า

ลุงชันเนี่ยเห็นไหมวูบบนแคร่แบบนี้เลย
ทำใจไม่ได้ ลูกเมียต้องมาเขย่าตัวมาช่วยกันปลุกช่วยกันปลอบครับ
แล้วเจ้าโอเลี้ยงสงสัย
มันคงรักและห่วงห่วงเจ้าของ
เจ้าของก็คือลูกของลุงชันนี่แหละ

มันไม่แน่ใจไงว่าเจ้าของออกมาได้หรือยัง

แล้วสุดท้ายไฟคลอกตายครับ
และกำลังเร่งพิสูจน์สาเหตุว่าไฟไหม้เกิดจากสาเหตุอะไร
สันนิษฐานเบื้องต้นอาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
แต่ทั้งหมดทั้งมวลรอพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ
อันตรายมากเลยเห็นไหมฮะเมื่อกี้นี้
ไฟสงบแล้วก็จริงแต่ว่าเศษซากต่างๆมันพร้อมจะพังถล่มลงมาได้
เมื่อกี้โชคดีมากนะร่วงมาไม่โดนหัวเจ้าหน้าที่เนี่ย
ก็คงต้องเอาให้ปลอดภัยก่อนนะครับ
แสดงความเสียใจด้วยและเป็นกำลังใจให้ครับ
สูญเสียทั้งบ้านทั้งทรัพย์สินแล้วก็สุนัขด้วยนะคะ